ช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติ

โดยมี สี่ร้อยแปดสิบเก้า ทีมจาก แปด โซนทั่วประเทศ
สมัครเข้าร่วมทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ
คือรุ่นไม่เกิน สิบสาม ปี สิบห้า ปี สิบเจ็ด ปี และ สิบเก้า ปี
แข่งขันวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมในรอบเพลย์ออฟแบบแบ่งสาย
เพื่อหาสิบทีมในแต่ละรุ่นไปแข่งขันรอบสุดท้าย
หรือรอบหลีกโซนอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ชนะเลิศนะครับในแต่ละรุ่นจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับ
นายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนแถลงข่าวจัดศึกกำปั้นสถานโลก ไอ บี เอฟ
ซึ่งดาวเหนือเรือใบไข่มุกจะป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียเวลเทอร์เวท
พบกับไอแซคเลติเดนนะครับผู้ท้าชิงอันดับสี่ชาวอินโดนีเซีย
วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่เวทีมวยชั่วคราว โรงเรียนแม่ตืนวิทยาอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเวลา สิบหก นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา
นอกจากนี้ยังมีสุกเกษมเรือใบไข่มุกนะครับแชมป์แพนแปซิฟิกรุ่นแบนตัมเวท
อุ่นเครื่องกับมามุดรถโฟลาซาเดนะครับจากอิราณ
สองแสงลูกเจ้าพ่อโรงต้มพบกับเหล็กกล้าวอสุพรรณ
พร้อมชมมวยไทยดาวรุ่งร่วมรายการนะครับพยั้งขุนแปะเสรีผู้พิสิทธิ์
แชมป์มวยไทยล้านนาเจอกับแก่นเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ